คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้ามืดวันนี้นะฮะ
มันมีเหตุอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะครับที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
เป็นรถยนต์คันหนึ่งนะครับที่ไปชนกับเสาไฟฟ้า
แล้วก็เสียหลักพุ่งไปลงเกาะกลางถนนนะฮะ
ไฟเนี่ยลุกท่วมรถเลยอ่าเนี่ยครับ
ค่ะ คือคนพยายามจะช่วยนะ คะ แต่คือช่วยไม่ทันจ ใช่
ตอนไปถึงพยายามจะไปช่วยดึงคนที่ติดอยู่ในรถออกมา
แต่ไฟมันลุกขึ้นเรื่อยลุกขึ้นเรื่อย
แต่มีเด็กคนหนึ่งนะ กระเด็นอยู่นอกรถ

เป็นชาวบ้านนะครับที่มาช่วยกันนะฮะ
บางคนก็จะทุบกระจกเพื่อจะช่วยคนออกมา
แต่ก็ไม่ทันจริงไฟมันโอ้โหลุกไหม้หนักมาก
ช่วยกันเต็มที่แล้วช่วยออกมาไม่ได้จริงนะครับ
ผู้ที่ติดอยู่ในรถมีสามคน
ค่ะนะฮะเสียชีวิตทั้งหมดนะครับ
แล้วก็มีเด็กชายอายุประมาณสองสามขวบคนหนึ่ง
ที่กระเด็นตกมานอกรถตอนที่รถชน
ยืนร้องไห้อยู่นะฮะ

โอ้โหหนูน้อยคนนี้โชคดีมากบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น
แต่นี่ครับในรถนี่สามศพ
ผู้ชายผู้หญิงแล้วก็เด็กชายคนหนึ่งนะครับ
ทางกู้ชีพกู้ภัยก็มาช่วยกันนะครับ
เกิดขึ้นประมาณตีสามคืนที่ผ่านมาครับ
บนถนนสายสามสามหนึ่งบ้านคอเขาหมู่ห้าตะบนเขาไม้แก้วอำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี
ทะเบียนเนี่ยคือทะเบียนจังหวัดระยองนะครับ
พอไฟ ที่ไหม้อยู่แล้วก็ดับเพลิงกันได้แล้วต้องงัดร่างออกมานะครับ
ผู้ชายหนึ่งศพผู้หญิงหนึ่งศพเด็กผู้ชายอีกหนึ่งศพนะครับ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
เป็นถนนสายสามสามหนึ่งฝั่งมุ่งหน้าไปทางปราจีนบุรีเป็นถนนสองเลนนะครับ
เกาะกลางถนนเนี่ยเป็นป่าย่านะมีเสาไฟส่องสว่างอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยแบบ
เรียงแบบนี้นะครับที่ริมถนนนะครับตรงเกาะกลางถนนนะฮะ
ฐานเสาไฟส่องสว่างในจุดที่ชนเนี่ยจะเห็นว่าหักโค้นเลยนะครับ
แล้วมีรอยทางรถวิ่งจากจุดที่ฐานส่องไฟส่องสว่าง ล้มเป็นทางยาวประมาณห้าสิบเมตร
มีชิ้นส่วนรถยนต์กระจัดกระจายอยู่ มีกระดาษข้อความการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับครูบาอาจารย์แล้วก็เจ้ากรรมนายเวร
ตกอยู่ที่ประตูรถแล้วก็ป่าย่าด้วยเพราะว่ารถคันนี้เขาเพิ่งไปทำบุญกันมา

เนี่ยฮะ ถนนที่เกิดเหตุเป็นถนนสองเลนนะครับอยู่ในท้องที่ของสพห้วยใหญ่
เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเมื่อคืนนี้รถคันที่ประสบเหตุ ซึ่งคนขับชื่อนายสิทธิกรมีจรูนสมอายุยี่สิบเอ็ดปีนะฮะ
ส่วนคนที่นั่งมาด้วยคือนางสาวพักคินีขาวจันทร์อายุยี่สิบเอ็ดเป็นภรรยาของนายสิทธิกรนั่งอยู่เบาะหน้าคู่กับคนขับ
ผู้ที่เสียชีวิตอีกหนึ่งศพนอกจากนายสิทธิกรคนขับกับนางสาวพระคินีภรรยาแล้วก็คือเด็กชายหริตขาวจันทร์อายุเก้าปี เป็นน้องชายของนางสาวพักคินีนะฮะ
ส่วนเด็กที่กระเด็นออกมานอกรถบาดเจ็บเล็กน้อยคือเด็กชายพากรขาวจันทร์อายุสองขวบกว่าเป็นลูกชายของคนขับคือนายสิทธิกรกับนางสาวพักคินี ค่ะ
ทั้งหมดก็เดินทางกลับมาจากการไปทำบุญที่วัดห้วยใหญ่นะครับ แล้วมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยคาดว่านายสิทธิกร หลับในแล้วรถเสียหลักไปชนเสาไฟฟ้า ไฟส่องสว่างที่อยู่ที่ริมเกาะกลางถนนแล้วก็พุ่งลงเกาะกลางถนนไป รถถลายไปประมาณห้าสิบเมตรนะครับ
นายสิทธิกรนางสาวพคินีเด็กชายหฤทธิ์ติดอยู่ในรถชาวบ้านพยายามช่วยช่วยไม่ทันไฟลุกท่วมก่อนเด็กชายพากร ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยกระเด็นออกมานอกรถได้แบบไหนยังไง แต่ชาวบ้านมาถึงเห็นยืนร้องไห้อยู่ ก็ช่วยกันไว้นะครับ มีชาอืม ค่ะ วบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะครับเขาเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนนี้นะครับตอนที่เขามาประสบเหตุนะฮะ
ตอนประมาณตีสามนะครับเดี๋ยวไปฟังนะฮะ พอวิ่งออกไปดูกัน ก็ได้ยินเห็นป้าป้าข้างห้องเนี่ยเจ้าของห้อง ได้ยินเสียงบอกว่ามีเด็กผมก็วิ่งไปดูวิ่งไปดูก็ไปเจอเด็กอยู่ข้างล้อรถท้ายท้ายท้ายท้ายรถ แล้วก็อุ้มเด็กออกมา
พออุ้มเด็กเสร็จปุ๊บผมก็พยายามไปช่วย ไปดึงประตูคือประตูมันล็อก มันก็ดึงไม่ออกไฟก็โหมขึ้นเรื่อยขึ้นเรื่อย พอดีก็เขาก็เอา รถน้ำ มาฉีด
ตอนแรกคนขับผู้ขับนี่คือ ได้ยินเสียงร้องโอยโออยู่ แต่ผู้หญิงนี่คือสลบหมดสติพอได้ ควันได้ความร้อนปุ๊บ เขาเหมือนกับเขา พยายามที่จะออกมาจากรถแต่เขา ออกไม่ได้ ผมก็ดึงพยายามดึงประตูกัน อีกคนนึง มันดึงไม่ออก
มีทุบด้วยใช่ไหมครับทุบทุบ
ส่วนอีกคนนึงครับน้องที่อยู่ในรถอีกคนนึง
คือ น้อง หัวทิ้มลงกระเบาะ คือคอหัก เสียชีวิตคาที่
แล้วเด็กที่นอนอยู่ข้างรถตอนนั้นสภาพเป็นยังไงแล้ว
เด็กไม่ได้นอนครับไม่ไม่ได้นอนยืนยืนยืนเกาะรถยืนเกาะรถร้องไห้ ร้องอยู่แล้วผมก็อุ้มออกมาไม่รู้ครับเด็กช่วงนั้นคืออยู่ใน พวังอยู่ทะลึงอยู่
แล้วก็มีน้องชายของนางสาวพระคินีไปทำบุญที่วัดห้วยใหญ่กันนะครับ
รักป้ามากเนี่ยนะครับพอตื่นมาตอนเช้าเอารู้ข่าว
เขามาเมื่อคืนนี้ ก็อยู่ได้คุยด้วยกันอะไรด้วยกัน แบบคุยด้วยกันนะแล้วก็บอกว่าหนูรักแม่นะอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อะไรแบบเนี้ยแม่ดูแลตัวเองดีๆนะอะไรแบบเนี้ยมีอะไรโทรหาหนูแบบพูดอะยังคุยอยู่ด้วยกัน เขาบอกว่าหนูกลับไปทำงานก่อนพรุ่งนี้คือวันนี้ แล้วเดี๋ยวหนูจะมาหาแม่ใหม่นะอะไรแบบเนี้ย แต่เขาออกไปประมาณที่สามครึ่งอะยังไม่ได้ครึ่งชั่วโมง
มาดูข่าวตอนเกือบเกือบหกโมงเช้าเราทำใจไม่ได้เราจำรถลูกได้หลานบอกตายยกขั้นแรกเราเป็นลม ตอนนั้นเราคิดว่าอาจจะเป็นข่าวลวงตามโซเชียลอะไรหรือเปล่า เราก็คิดในใจว่าหลอกตัวเองว่ามันไม่ใช่ลูกเราไม่ใช่ลูกเราแต่มันก็ไม่จริงมันหลอกตัวเองไม่ได้อะเพราะหลานเราอยู่เห็นแบบ ไอ้นี่ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอะคนเป็นแม่ใจไม่ได้ใจสลายก็แชทมาหาแม่ว่าแม่หนูอยากหนูคิด
ถึงแม่ หนูคิดถึงแม่ หนูรักแม่นะ หนูเหนื่อยหนูอยากกอดแม่สักทีนึงเขาพูดอย่างนี้ เขาก็พูดแบบรักแม่รักเขาพูดมาตลอดเลยเราก็ว่ามันเป็นอะไรลูกเราก็ถามว่าทะเลาะกันหรือเปล่าลูกบอกหนูไม่ได้ทะเลาะหนูเหนื่อยแม่หนูอยากหนูอยากกอดแม่เดี๋ยวหนูจะไปหาแม่หนูจะไปกอดแม่เขาก็พูดอย่างนี้เราก็ไม่ได้เอะใจ ฝากคนเป็นพ่อถ้ารู้ว่าเป็นลูกตัวเองขอให้
ศพลูกศพมาจะตั้งที่วัด วัดเนินกระบอกนะที่บ่อวิน จะตั้งสามศพเลยอย่าช่างอยู่ด้วยกันจะไม่แยกกัน
คือป้าเนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่แรกเกิดนะพ่อกับแม่ไม่ได้เลี้ยงอะก็เลยเรียกป้าว่าแม่นะครับ ส่วนอีกครอบครัวเนี่ยทางฝั่งของภรรยาของ คนขับ ที่ก็เสียชีวิตพร้อมกันเนี่ยนี่คือคุณพ่อนะคุณพ่อสนั่นขาวจันทร์พ่อของนางสาวภัคคินีและเด็กชายหฤษ เสียชีวิตสองศพนะ บอกว่าตอนแรกรู้ข่าวนี่โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเป็นเรื่องจริงกู้ภัยโทรมาบอก
ไปโรงพยาบาลทีแรกคิดว่าเจ็บ ปรากฏเสียชีวิตทั้งลูกสาวกับลูกชายแล้ว คุณพ่อสนั่นเนี่ยบอกว่าอะไรรู้ไหมคุณเขียนมาสอน เมื่อสองปีที่แล้วเพิ่งเสียลูกสาวไปคนหนึ่งในโรคมะเร็ง มาเมื่อวันเนี้ย มาเสียลูกชายอ่าลูกสาวกับลูกชายอีก คือมีลูกสามคนตอืม ค่ะ อนนี้เสียชีวิตหมดแล้วฮะเหลือหลานคนเดียวที่กระเด็นออกมานอกรถ ยังไม่รู้เลย ใช่
ผมไปดูยุบไปคือ แขนนั่นเลยหน้ารถไม่ได้เบรกเลย
ตายหมดเลยแล้วอีกคนเล็กก็อยู่ข้างหลังก็ไฟคอกตาย
ตำรวจถ่ายรูปมามันโค้งอยู่คอมันหัก
แต่สองคนเนี่ยพี่กับแฟนเขาเนี่ยยังไม่ตายเลย
แต่ช่วยไม่ได้แล้วมันไหม้หมด
ก็ตอนนี้ศพก็ส่งไปชนะสูตรนะฮะ

บอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปตรวจสอบหาสาเหตุกันอย่างละเอียดต่อไป